กันที่ข่าวแรกปริศนาคำใบ้

สมองประลองปัญญากันหน่อยเอาอีกแล้ว
กับรายการข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

เรื่องให้มาได้ ใบ้ให้ได้คิดกันตลอดเลย ค่ะ ไป ขยำหน้าอกเขา

เหตุจากคำใบ้ปริศนาจากรายการนี่แหละ
เขาเล่าถึงวีรกรรมสุดแสบของพระเอกแถวหน้าตอนหนึ่ง
เขาบอกว่าพระเอกคนนี้เนี่ยแต่งงานมีภรรยาแล้ว

แต่ก่อนนะมีนิสัยชอบเล่นนอกบท
กับทั้งนางเอกก็ทำกับนางร้ายก็ทำ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ฉันพูดตามที่เขาว่านะ ขยำหน้าอก โอ้นอกบทไง จูบจริงบ้าง คือละครสมัยเนี้ยเขาหลบหลีก ว้าย เออ อุ้ย
กล้องได้แต่พระเอกคนนี้จูบจริง เออ บาง คนเนี่ยทั้งนางเอกแล้วก็นางร้ายทนไม่ไหวอะ ไม่ชอบ แบบใจถึง เออเล่น จริงไปเลย เออยังไง
เอาแฟนมาเฝ้าที่กองถ่ายดีกว่าเผื่อว่าพระเอกคนนี้จะแบบรู้สึกอะไรได้บ้าง

ทำงานกันไม่หยุดโอ้ยเกือบไปแล้วขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะฮะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกันว่าไปโผล่ที่พระเอกคนไหน
พอทีอย่างนี้ปุ๊บบันเทิงไทยรัฐรับไม้ต่ออีก
แจ๊กกะรีนคนสวยของเรานี่แหละนะคะตัวไม่อยู่จริง
แต่นางก็ส่งลายแทงมาเพิ่มเอาไว้เป็นการบ้าน
ฝากไว้ให้คริสนะคะบอกว่าให้ไขปริศนากันต่อสักหน่อยนะฮะ
คำใบ้ชื่อเนี่ยสองพยาง

บอกเลยว่าคนที่เขาเคยเล่นด้วยนะคะนางองค์นางเอกนางร้ายเนี่ย
ไซส์มินิไซส์มินินางร้ายสุดแซ่บบ้างนางเอกสุดจี๊ดบ้าง
ส่วนใหญ่จะไซส์มินิหมายถึงตัวนะมินิแต่อย่างอื่นไม่มินิ

เพราะว่าดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร
แต่ว่าหลายเพจดังเขาก็มีฝากลายแทงไว้นะ

เขาก็ว่ากันมาเขาก็แซะไปหาพี่หนุ่ม
บอกว่าให้ไปหาคำตอบจากพี่หนุ่มกัญชัยอีกทีนึงนะคะ

เออนะจ๊ะยังไงนะคะก็โยนไปหาพี่หนุ่มไปเลยละกันนะคะ
ก็นะพูดหลายคนอยากจะรู้จริงว่าเป็นใคร